ท่านผู้ชมครับนี่ก็บาปกรรมฮะคนร้ายงัดวิหารของวัดไผลล้อมนครปฐมนะครับ
บุกเข้าไปนะขโมยเงินงัดตู้บริจาคขโมยวัตถุมงคลได้พระเครื่องราคาแพงไปเนี่ย
เสียหายรวมแล้วเนี่ยเป็นล้านนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับ งัดวิหารเข้ามานะฮะ ค่ะ
ลักษณะผอมสูงแต่งกายมิดชิดมีกระเป๋าเป้สะพายไว้ด้านหลัง
หน้ากากผ้าใส่หมวกแก๊ปอำพลางเรียบร้อย นี่ครับเข้ามาเนี่ย
ใช้เวลาก่อเหตุอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้นะครับปีนเข้ามาทางหน้าต่างกระจกวิหารที่ถูกทุบจนแตกนะครับ
แล้วก็ปีนเข้ามานะครับใช้ไฟฉายเนี่ยส่องไปทั่ววิหาร
สำรวจทรัพย์สินมีค่านี่เห็นไหมครับกล้องวงจรปิดจับไว้ได้หมดนะครับ
แล้วก็มาดูที่ตู้วัตถุมงคลนะลักทรัพย์สินต่าง
แล้วก็หลบหนีไปนะครับโอ้โห คือแต่งตัวมาเนี่ย
ปิดบังหน้าตาใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาว
เหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าที่นี่ต้องมีกล้องวงจรปิด
แต่ตั้งใจมาเลยเอาแบบว่าเอาให้จำไม่ได้ไปเลยอะ
อย่างมากก็เห็นว่าเนี่ยผอมสูงสูงแบบนี้ นี่ครับ
แล้วก็ลงมืองัดทั้งตู้บริจาคแล้วก็ตู้วัตถุมงคลนะครับ
แล้วก็ได้ทรัพย์สินไป ได้ไปรวมเนี่ย เป็นล้านนะครับ
นี่ครับมีเป้มาสะพายไปเลยฮะ ผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
หลายมุมหลายจุดนะฮะ นั่นเป็น แสงไฟนะ
ลงแมลงอะไรพวกนั้นไม่ได้มีอะไรลอยไปลอยมาหรอกนะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ วัดไผลล้อมที่นครปฐมนะครับ
สพเมืองนครปฐมหลังจากได้รับแจ้งเหตุจากทางวัดนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
กระจกหน้าต่างถูกงัดจนแตกนะครับที่วิหารของวัดนะครับ
ตู้บริจาคแบบกล่องพลาสติกใสเนี่ยถูกทุบจนแตกนะฮะแม่กุญแจที่คล้องเอาไว้เอาไว้ล็อกก็ถูกตัด นะหายไปด้วยนะครับนี่คือจุดที่ทรัพย์สินถูกเอาไปตู้พลาสติกใสแปดตู้นะฮะ มีตู้ที่เป็นตู้ขนาดใหญ่นะครับที่เขาเรียกว่าตู้มหาสมบัติก็ถูกงัดไปอีกหนึ่งตู้นะครับ มีตู้วัตถุมงคลต่างๆอีกนะครับทุกผู้ชมครับตู้บริจาคที่ทำเป็นบาท
ที่เป็นบาทพระสแตนเลสขนาดใหญ่เนี่ยอีกหนึ่งตู้นะครับ พระเครื่องนะ คนร้ายเนี่ยมันเอาไปเฉพาะพระเครื่องที่เป็นเหรียญหลวงพ่อพูนรุ่นปีสองสี่เก้าสามเอาไปเก้าองค์ นะเพราะว่ามีราคานะครับ เหมือนกับรู้เลยนะครับ เอาเป็นว่ารวมทั้งหมดเนี่ย มูลอืม ค่ะ ค่าประมาณหนึ่งล้านกว่าบาท นะฮะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่วัดไผ่ล้อมนะครับไปคุยกับหลวงพี่น้ำฝน ค่ะ
เจ้าวาดวัดนะฮะนี่ครับติไป หลวงพี่ท่านก็เปิดให้ดูนี่เป็นอย่างนี้โยมเห็นไหมตู้นี้เนี่ยปกติเนี่ยญาติโยมบริจาคก็หย่อนเงินเข้ามานะมันเปิดมันงัดเอาไปหมดพฤษภาที่เขาถวาย
คนร้ายเนี่ยทุบตรงนี้ก่อนทุบกระจกจนแตกแล้วก็ปีนเข้ามา
แล้วขโมยทรัพย์สินทั้งเงินในตู้บริจาคจุดต่าง
แล้วก็วัตถุมงคลนะฮะแล้วก็เอาไปนะครับ
โดยคนร้ายเข้ามาก่อเหตุก็คือช่วงสักประมาณตีหนึ่ง
ของคืนวันที่เจ็ดธันวาคมค่ะนะฮะ
ก็คือต่อเนื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องเช้าวันนี้
เข้าสู่วันที่เจ็ดเนี่ยตีหนึ่งเนี่ยนะครับ
ทีนี้พอตีสี่เนี่ยพระสงฆ์ก็ต้องมาเปิดวิหารเพื่อทำวัดเช้า
พอเปิดวิหารพบความเสียหายครับนะตู้บริจาคที่ญาติโยมมาทำบุญเอาไว้เนี่ย
ตู้ถูกทุบจนแตกนะระเนรนาศไปทั่ววิหาร
ไม่รวมกับตู้ใหญ่กับบาทสแตนเลสตรงนี้อีกนี่เห็นไหมนี่ฮะ
บาทใหญ่นี่ก็ถูกเอาไปนะครับไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นคนร้ายนั่นแหละ
แล้วก็เชื่อว่าต้องเตรียมการมาอย่างดีเพราะว่าปิดบังหมดมิดชิดไปหมดนะครับ
มีไฟฉายมีอุปกรณ์ตัดกุญแจตู้บริจาค นะไฟฉายเอามาส่อง ค่ะ
แล้วพระเครื่องเนี่ยตรงจุดที่เป็นตู้วัตถุมงคล
ยังเลือกเอาเฉพาะพระเครื่องเหรียญหลวงพ่อพูลรุ่นปีสองสี่
ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยราคาเนี่ยหลักแสน

เห็นไหมราคาหลักแสนนะฮะเหรียญหลวงพ่อพูลนะครับ
ได้ไปเก้าองค์ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ
รวมแล้วมูลค่าล้านกว่าบาททั้งหมดนะครับ
หลวงพี่น้ำฝนท่านเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เคยมาก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาถ้าท่านจำได้นะครับ
งัดแล้วก็เอาเงินในตู้บริจาคไปมาแล้วนะครับ ค่ะ
พฤติกรรมการก่อเหตุลักษณะคล้ายกันแต่เมื่อครั้งนั้นน่ะทางวัดไม่ได้แจ้งความฮะ

คือคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่มีหลักศิลธรรม ไม่มีหลักในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิตโยมสังเกตดูครับเดี๋ยวพอโดนจับก็จะบอกว่า
มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันมันไม่ใช่อะ
รู้จักพอในการทำในการดำเนินชีวิตมันก็มีปัญหา
แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเพราะคนเหล่านี้คิดแต่ความชั่วความเลวเข้ามา
แล้วสิ่งที่จะกลับมานั่นนะครับคนเหล่านี้ไม่มีศิลธรรม
ถึงเวลาพอจับได้ปุ๊บเนี่ยมันก็พูดไปอีกแบบ
ให้ตัวเองดูดีไม่มีอะไรเท่านั้นเอง
เคยมีเหตุการณ์มาครั้งหนึ่งแล้วท่านก็กำชับว่า
ให้เด็กวัดทุกคนช่วยกันจับตาดูแต่ยังถึงดูเท่าไหร่เราเราอยู่ในที่สว่าง
มันก็ไม่เท่ากับคนที่จ้องจะเอามันมันความรู้สึกครั้งนี้คือเสียใจ
มันมันมีค่ามากกว่าเงินทองมันเป็นค่าของความรู้สึก
ซึ่งหนูคิดว่าเด็กหนูหนูอยู่ได้แค่สองเดือนวัดแห่งนี้
แล้วสิ่งพี่เจ้าหน้าที่คนอื่นที่อยู่กันมานานอย่างนี้
ความเสียใจมันมันมันทวีคูณซึ่งเด็กวัดแบบอยากรู้ตัว
ว่าใครเป็นคนทำแล้วทำได้ยังไง
สพเมืองนครปฐมก็ต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆต่อ
ว่าออกจากวัดจากวิหารไปแล้วเนี่ย
จะไปทางไหนต่อเพื่อหาเบาะแสคนร้ายนะครับ
โอ้โหนี่ครับ เอาเป้มาเลยอะสะพายของไปเลยนะครับ

นะ อ่า ท่านผู้ชมครับ